ต่อกันดีกว่านะคะงานดีแบบนี้อย่าหยุดจ้ะ

ไปเข้า เนี่ยคนบาปไม่ค่อย วัดไม่ถูก ไปเข้าวัดทำบุญนิดนึงกับเหล่าคนบันเทิง

ถ้ำพญานาคราชที่วัดมณี วงศ์จังหวัดนครนายก คนก็ไปเยอะนะ คุณวันนั้นิ น่ะ โดยเมื่อ วานนี้นะ คะ ทางวัดเนี่ยถือฤกษ์งาม โอ้โ หเธอวัดนี้ขลังมากนะ จร งดูดิลูก ศิษย์ลูกหาไปเพียบเลย อะ
ทำพิธีบวงสวงทำบุญเปิดถ้ำพญานาคาราช
โดยมีพระพิสุขสวดเจริญพุทธมนตรนะคะ
แล้วก็เปิดถ้ำพญานาคจำนวน สามร้อยเก้าสิบเก้า รูป
พร้อมด้วยเหล่าคนบันเทิงเดินทางมาร่วมบุญในครั้งนี้มากมาย
นำโดยแคนดี้รากแก่น ยิ่งยงยอดบัวงามค่ะ
พ่อรองเขา คดี มาพร้อมกับลูกสาวด้วยพี่ ยุ้ยปัทมวันค่ะ โอ้ ยืนข้างๆ ค่ะ

แล้วก็นักแสดงรุ่นใหญ่พี่ตุ๊กดวงตาแล้วก็อีกมากมายเลยคุณผู้ชม

สาววรรณสากับแฟนก็มาด้วย
ใช่ เออมีพี่เอมาด้วย เพียบเลยอะ อ๋อ
ซึ่งต้องบอกว่าเหมือนจะเป็นเอกลักษณ์ประจำตัวของพี่แคนดี้ไปแล้วนะคะ
ทุกครั้งเนี่ยเวลาไปร่วมงานบวงสวงคุณผู้ชม
ครั้งนี้ก็เช่นเดียวกันพี่แคนดี้รำถวายองค์พญานาคาราชเหมือนกัน

อย่างว่าแกประสบการณ์รำเยอะนะคะ
ขึ้นงานกี่ทีโหบอกเลยว่ารำไร่รำบอกเลย

พอรำเสร็จเจ้าตัวก็ได้เดินไปที่รถ
พร้อมชวนผู้สื่อข่าวของเราไปด้วย

ถ้าพี่ไปดูให้หนูไปด้วย
คุณผู้ชมทะเบียนป้ายรถที่เธอนั่งมา
นะ เออชอเชอปอปา อ่า

เออนะคะกรุงเทพมหานครพร้อมกับบอกว่า
ขอให้โชคดีทุกคนนะคะสาธุแต่ศูนย์หกแปดอันเนี้ย
เลขหมานอยู่นะคะ เลขสวยอยู่นะคะ
นอกจากนั้นค่ะคุณพ่อรองเขามูลคดี
บอกว่าวันนี้รู้สึกเป็นบุญอย่างมากเลย
ที่ได้มีโอกาสร่วมงานพิธีมงคลในวันนี้
ซึ่งเชื่อว่าปู่นคราชค่ะ
ทุกคนนั้นโชคดีมีความสุขจ้า
วันนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสอันดีได้มา

วันนี้ก็มาพบว่า
เรามาด้วยความศรัทธาด้วยความเชื่อมั่น

ก็คงจะช่วยเราประสบความสำเร็จในสิ่งที่เรา
วังและปรารถนา อืม นะคะ
งานพิธีแบบว่าสิริมงคลแบบนี้

มีแต่แบบว่าผู้หลักผู้ใหญ่ในวงการนะ
ไปทั้งนั้นเลยแสดงว่าพิธีครั้งนี้ศักดิ์สิทธิ์จริง
ดูองค์พญานาคาราชแต่ละองค์นะโหบอกเลย

ขอบคุณมาก ๆ นะคะสำหรับการติดตามรับชมบันเทิงไทยรัฐ
แซ่บทุกสิ่งรู้จริงทุกเรื่องบันเทิง

จะได้ไม่พลาดทุกเรื่องบันเทิงทั่วฟ้าเมืองไทย
หรือจะติดตามผ่านทุกช่องทางออนไลน์
และชมสดได้ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ค่ะ